เรื่องนี้เราก็ตามกันต่อให้นะคะเมื่อวันก่อนเรานำเสนอข่าวเหตุการณ์
แล้วเมียเนี่ยนะคะหนีตายไปเสียชีวิตที่
ถนนบริเวณหน้าบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
หลังจากนั้นผัวโหดรายนี้ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจในท้องที่สพนปริงของนครสวรรค์
นำตัวผัวโหดรายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์วุ่นวายทีเดียวค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
เสียงที่ตั้งคำถามว่า
มึงฆ่าน้องกูทำไมนั่นคือเสียงพี่สาวของผู้ตายนะคะ
ผู้ตายก็คือคุณรัศมีพวงสมบัติอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
พี่สาวของผู้ตายเนี่ยตะโกนด่าทอคนก่อเหตุ
โหดรายนี้ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา
ชื่อว่านายฤทธิเดชภวงสมบัติ
ปริงเนี่ยนำตัวนายฤทธิเดชไปทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพนะคะคุณผู้ชมดูนะคะ ระหว่างการทำแผนเนี่ยสีหน้า
ของผู้ต้องหาก็คือฤทธิเดชมีสีหน้าเรียบเฉย
ไม่ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวแต่จากคำให้การของนายฤทธิเดช

นายฤทธิเดชบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

พอกลับมาปุ๊บมีปากเสียงกับภรรยาก็คือผู้ตาย

ทะเลาะกันคือเหตุที่ทะเลาะ
เรื่องที่ทะเลาะก็คือเป็นเรื่องภายในครอบครัว
จนกระทั่งฤทธิเดชบอกว่าเขาโมโหสุดขีด
บันดาลโทษะไปหยิบปืนลูกซอง
สั้นไทยประดิษฐ์มายิงใส่ภรรยาหนึ่งนัด
หลังจากยิงแล้วภรรยาก็วิ่งหนีตายออกไปที่หน้าบ้าน
ล้มฟุบเสียชีวิตที่บริเวณกลางถนนหน้าบ้านค่ะ
จังหวะที่ตำรวจนำตัวนายฤทธิเดช

พี่สาวของผู้ตายพยายามที่จะถีบรถด้วยความโกรธแค้นนะคะ

กลับไปดูเหตุการณ์จุดเริ่มต้น
ผัวฆ่าเมียครั้งนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบ พฤศจิกายน

ตำรวจสพนปริงเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่า

พอไปถึงที่บ้านที่มีคนโทรมาแจ้งเนี่ยนะคะ
ไปพบว่าคุณรัศมีเธอนอนเสียชีวิตอยู่ที่

ตามร่างกายมีรอยถูกกระสุนปืนยิงหลายแผลค่ะ
โดยฤทธิเดชผู้เป็นสามีเป็นคนยิง
ตอนที่ยิงเสร็จแล้วไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืน
ที่ใช้ในการก่อเหตุจำนวนหนึ่งกระบอก
ฤทธิเดชยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้
เขากับภรรยาทะเลาะแล้วก็มีปากเสียงกันมา
คือระหองระแหงกันมาสักประมาณสามเดือนแล้ว
เนื่องจากว่าฝ่ายภรรยาก็คือผู้ตายหึงหวง
คิดว่าตัวเองไปมีผู้หญิงคนอื่น

แค่ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนก็เท่านั้นนะคะ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
เดี๋ยวตำรวจต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตแน่นอนนะคะ

พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
เพียงสั้นบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ฤทธิเดชผู้ต้องหาสามีโหดรายนี้
ต้องได้รับกรรมอย่างสะสมค่ะ

มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายฤทธิเดชเนี่ย

ข้อหาที่สองคือความผิดตามพรบออาวุธปืนนะคะ
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะก็จะมีการนำตัว
ฤทธิเดชไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปนะคะ